คนที่เขาถูก สี่สิบแปด ล้านบาท พี่ พี่ทำยังไงเนี่ย
นี่ครับผู้โชคดีรายนี้คือพี่ชัยบดีนอายุห้าสิบสองปี
ชาวแปดริ้วฉะเชิงเซาซื้อสลากผ่าน เว็บไซต์กอง สลากพลัสครับสี่สิบแปด นะพี่
พี่รออยู่ที่บ้านเขาเอาเงินสดสี่สิบแปดล้านบาทไปมอบถึงมือนะฮะ
แล้วก็ถึงบ้านด้วยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปขึ้นเงินที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเลย

เขาแก้ตัวเลขด้วยเห็นไหม เห็นไหมจากสิบแปดเป็นสี่สิบ
ถ้าเกิดว่าสิบแปดเนี่ยจะถูกกี่ใบคะสามใบแต่สี่สิบแปดเนี่ยเท่าไหร่กี่ใบนะ เท่าไหร่อะกี่ใบเนี่ย

ไม่เคยค่ะ เออพี่ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ โอ้โห นี่เขาไปซื้อ
เมื่อสิบสี่มีนาคมนี้เองนะครับตอนซื้อนึกถึงอะไร
เขาจะนึกทุกครั้งเวลาเขาจะซื้อสลากนะ
พอผลสลากออกเท่านั้นแหละโอ้โหเจ้าหน้าที่เว็บไซต์
โทรแจ้งมาเลยคุณชัยบรินครับคุณถูกรางวัลที่หนึ่ง
พี่เขายังงงนะไม่คิดว่าจะถูกเยอะขนาดนี้
ขอตั้งหลักก่อนปรึกษาครอบครัวก่อน
ว่าจะวางแผนจัดการเงินก้อนนี้ยังไง
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปฝากธนาคารไว้ก่อนเพื่อความสบายใจ
จากนั้นก็จะไปแบ่งซื้อนะขออภัยครับไปแบ่งทำบุญ
ซื้อที่ดินถวายวัดแล้วก็วางแผนใช้จ่ายอย่างมีสติ
ดีคนดังบ้างไหมล่ะ
คนดังที่เขาได้ไปศูนย์สามเนี่ยกันหลายคน
พี่ปูที่ถ่ายคลิปพ่อน้ำสองมนต์สิทธิ์เมื่อวานนี้

ไปจับคู่เสี่ยงกันเอาเองนะปรากฏว่าพี่ปูก็เสี่ยงถูกครับศูนย์สาม
ได้ไปสี่ฉบับพี่ปูนะฮะ
ทำไมหน้าเขายังเด็กอยู่ตลอดเวลานะ
คนต่อไปครับพี่ฮายอาภพรซื้อเยอะเป็นปกติ
งวดนี้พี่หายไม่โบไม่โบปุ้ย ถูกศูนย์สามทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ โอ้ย
ฉบับว่ะ สี่สิบเจ็ดคูณสองพันเข้าไป
ได้เกือบได้เกือบแสนเก้าหมื่นสี่พันบาทนะฮะถัดไปคือพี่มัมลาโคนิก
นะครับก็ได้ศูนย์สามมาสามฉบับเหมือนกัน
ส่วนคุณครูลิลลี่กิจมาโนธแม้ว่าจะเดินทางสายบุญ
แต่ก็เสี่ยงโชคถูกเลขท้ายศูนย์สามไปสองฉบับกับเขาเหมือนกัน
อุ๊บวิริยะนักปั้นคนดังล่ะนะฮะก็ถูกเลขท้ายศูนย์สามไปสองฉบับ

เลขวันเกิดกับเลขปีเกิดของพี่อุ๊บนั่นเอง
ผัวเมียตาบอดอะ เหมาไปหมื่นกว่าบาท
นะครับโพสต์ว่าถูกรางวัลเลขหน้า
แล้วก็เลขท้ายสามตัวรวมแปดฉบับ
แล้วก็เลขท้ายศูนย์สามอีกเจ็ดฉบับ
ได้กำไรไปสวยเจ๊นุกบอกนะ
แต่คนที่ผิดหวังเห็นจะเป็นคุณแอนนา
คุณแอนนาที่ฝันถึงคุณแตงโม
แล้วได้เลขสองแปดเจ็ดอะนะฮะคุณแอนนาว่ายังไงครับ
ก็เป็นอาหารนก หลังจากหวยออกนะคะ ไม่ถูกเลยก็เป็นอาหารนก หลังจากหวยออกนะคะ
ไม่ถูกเลยก็เป็นอาหารนก
นี่ นกนกยังนกยังบินหนีเลยอะ
แต่ช่วยเก็บขยะด้วยนะ สกปรกนะฮะคุณแอนนาใช่ค่ะ นะคะ ครับ